อยู่ที่นครศรีธรรมราชสินะ แล้วก็เป็นเรื่องของยาเสพติดคราวนี้
เสพยาจนคลั่งคลั่งแล้วคว่างหินใส่หลังคาบ้านเพื่อน
คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่จะไปควบคุมตัว

พอโยนมีดมาตาก็แล้วไม่ทำไรเดี๋ยวได้ลบ
เออเอา เอาอันเลย ออกมาได้เดินเดินออกมาดีดี
กว่าจะถึงตอนนี้ล่ะคุณผู้ชมตอนที่ควบคุมตัวได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ตำรวจภูทรพระพรมกับกู้ภัย
นะครับเอาเหล็กง่ามมาสิจะควบคุมตัวในปืน
นะครับอยู่ที่บ้านพักของเขานะครับที่อำเภอพระพรมจังหวัด
ในปืนก็คลั่งอยู่ในบ้านแหละนะครับ
ทุบทำลายในบ้านพังหมดประตูหน้าต่างเข้าของ
แล้วพกมีดสามเล่มมีมีดทำครัวหนึ่งละมีมีดพกหนึ่งละ
และมีมีดสปาต้าอีกเล่มล่ะเจ้าหน้าที่ตัดระบบไฟในบ้านหมดนะครับ
แล้วงัดประตูบ้านเข้าไปไปเจรจาเกลี้ยกล่อมปืนก็ออกมาครับ
ปืนออกมาถือมีดสปาต้าออกมาปืนคือชื่อเขานะนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังหลอกล่อ
ไม่ได้เอาน้ำเย็นเข้ารูปแต่เอาน้ำเย็นให้ดื่มครับ
แล้วเกลี้ยแล้วกล่อมใช้เวลาสามชั่วโมงกว่า
ปืนอ่อนล้าแล้วนะครับก็ยอมออกมาให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวในที่สุด
คือปืนเนี่ยเขามีพฤติกรรมเสพยามานานแล้วคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วย ขาดยาละหนึ่งกินไม่ต่อเนื่อง
สองเสพยาเสพติดล่ะ แม่ของในปืนเนี่ยไปเฝ้าสามีที่ป่วย
ผ่าตัดที่โรงพยาบาลครับคาดกันว่าปืนอยู่บ้าน
ปืนแอบเสพยาเสพติดไงครับเลยเป็นแบบนี้ครับ